ต่อกันที่จังหวัดบุรีรำมีรถจักรยานยนต์ที่ซ้อนกันมาหลายคน
ต้องการจะแซงรถคันหน้าแซงไม่พ้นแล้วก็พุ่งไปชนกระบะที่อยู่ข้างหน้า
แล้วก็พุ่งไปอีกฝั่งหนึ่งถูกรถที่สวนมาชนอีกทีนึงครับ

แต่ว่าจังหวะนั้นมันมีรถของคุณหมอพยาบาล
เขาไปงานเลี้ยงกันมามาเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยลงไปช่วยเนี่ย
ทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลชำนิและโรงพยาบาลโนนดินแดง
ซึ่งนอนหมดสติแล้วก็ประถมพยาบาลให้กับชายหญิง
นอนบาดเจ็บอยู่กลางถนนแบบนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสายนางรองบุรีรำ
ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง ฝั่งขาเข้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
คณะที่เดินทางมาก็มาเห็นเหตุการณ์พอดี
หลังจากกลับจากงานเลี้ยงระหว่างที่รอรถพยาบาล
ก็เลยช่วยประถมพยาบาลแล้วก็นำคนเจ็บนั้นส่งต่อไปยังโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรหนองสองห้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบรถนิสันเทียร่าสีดำจอดอยู่เลนขวา
สภาพเนี่ยข้างหน้าพังเลยนะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายติดอยู่ใต้ท้องรถศีรษะ
มีบาดแผลเปิดออกมาเลือดไหลออกมา
ใกล้เคียงกันมีรถจักรยานยนต์สีดำล้มอยู่
แล้วก็มีผู้หญิงนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่กลางถนนขาหักด้วย
และริมถนนฝั่งซ้ายไปพบรถกระบะ
ท้ายรถด้านขวามีร่องรอยการถูกชนไฟท้ายก็แตกครับ
โดยมีนายธรรมพลสงวนดีอายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนขับ
เขาบอกว่าเขาขับรถมาอยู่เลนซ้าย
เห็นรถจักรยานยนต์ขับตามมาข้างหลังตลอดเวลา
พอใกล้ถึงร้านค้าริมถนน จึงจอดแวะซื้อของ
ต้องการจะแวะซื้อของเอาไปเยี่ยมแม่ยาย
โดยเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายแล้วแต่จู่รถจักรยานยนต์มาจากไหนก็ไม่ทราบ
ต้องการจะแซงขวาแล้วจังหวะที่เขาจอดรถพอดี
แล้วก็แสงไม่พ้นรถจักรยานยนต์ก็เลยชนที่ท้ายรถกระบะของเขา
แล้วก็เสียหลักกระเด็นไปกลางถนนรถที่ขับตามมาก็ชนแล้วก็มีคนเจ็บทั้งสามคนนะครับ
ขับรถมาจากอำเภอเมืองนะครับจะกลับบ้านที่อำเภอประโคนชัย
ก็ใช้เส้นทางนี้ต้องผ่านโดยขับรถมาเลนขวามุ่งหน้าไปอำเภอนางรอง
เห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาก็มีกันสามคนนะมีผู้ชายมีเด็กแล้วก็มีผู้หญิง
ผู้ชายเป็นคนขี่ก็ขับตามกระบะกันไป
จู่รถจักรยานยนต์ก็แซงขวาของรถกระบะแต่ไม่พ้น
แล้วก็ชนท้ายกระบะซึ่งก็ตรงกันกับคนขับรถกระบะที่เล่าไปเมื่อสักครู่
แล้วก็เสียหลักถลายไปกลางถนนทำให้เธอที่ขับมาเลนขวาเนี่ยเห็นแล้วนะ
เห็นแล้วว่ารถมอเตอร์ไซค์แซงไม่พ้นแน่แล้วก็เฉียวจนล้ม
เธอเองก็เบรกไม่ทันก็เลยเนี่ยฮะผู้ชายกระเด็นมาแล้วก็ชนอีกทีหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าทั้งสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกันกำลังจะกลับบ้านด้วย
ไปที่ตำบลเมืองฝางหลังจากพาลูกสาวไปซื้อโทรศัพท์มือถือที่อำเภอเมืองบุรีรำ
อาการของเด็กตอนนี้สาหัสนะลูกก็สาหัสเลย
ลูกนั้นเสียชีวิตแต่พ่อแม่นั้นรอดนะครับ